ไปดูอีกวัดหนึ่งครับเจ้าวาดวัดทุ่งสนุ่นรัตนารามนะครับที่
จังหวัดกำแพงเพชรจัดโครงการพระไม่ทิ้งโยมสอง
มีการไลฟ์ครับแล้วก็ประมูลตระกุดนะฮะเมตตามหานิยม
คือจะเอารายได้สร้างโรงพยาบาลสนามสู้ภัยโควิด สิบเก้า ครับ
จาก กรณีที่ พระมหาอภิ ชาติ กิติ วรัญ ยูนะครับ ระลึกนึกถึงเหตุการณ์ได้ ตะกรุด หลวงพ่อ พระเจ้
เจ้าอาวาสวัดทุ่งสนุ่นรัตนารามอำเภอบึงสามัคคี
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับจะทำโครงการพระไม่ทิ้งโยม
โดยมอบกุฏิสงฆ์แล้วก็อาหารที่บินทบาทมาตอนเช้าเนี่ย
แบ่งปันให้ญาติโยมที่มีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับ
ได้รับประทานกันระหว่างมากักตัวเป็นเวลา

จนมีผู้คนติดต่อขอมากักตัวเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดครับมียอดผู้ติดเชื้อสะสมในจังหวัดสูงถึง หนึ่งพัน
หกสิบสาม ราย พระมหาอภิชาติท่านเลยผุดโครงการใหม่
พระไม่ทิ้งโยมสองโดยนำวัตถุมงคลเช่นตะกรุดนะฮะหนังเสือแล้วก็ตะกรุดเมตตามหานิยม
ปรากฏว่ามีญาติโยมร่วมประมูลในราคาสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทฮะ
นอกจากนี้นะครับยังมีผู้ร่วมบริจาคนะครับจนมียอดรวมเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาทนะฮะ
พระมหาอภิชาติระบุว่าเห็นบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหามรุ่งหามค่ำ
จึงจัดทำโครงการพระไม่ทิ้งโยมสอง
เพราะเมื่อโยมไม่ทิ้งพระพระก็ไม่ทิ้งโยมเหมือนกันฮะ
ครับ ทีเนี้ยมันก็สืบเนื่องมา
อาตมาก็ยินดีที่จะมอบ รายได้จากการประมูลวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ย
ให้แก่โรงพยาบาลอำเภอบึงสามัคคี
เพื่อจะนำไปใช้ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์
อำนวยความสะดวกให้แก่ เจ้าหน้าที่พยาบาล
ของโรงพยาบาลอำเภอบึงสามัคคี
ตามที่เราได้บอกให้สัญญาไปแล้วว่า
พระจะไม่ทิ้งโยมเราก็จะไม่ทิ้งกัน
โยมไม่ทิ้งพระพระก็ไม่ทิ้งโยมเหมือนกัน
ทั้งนี้นะฮะหากท่านใดอยากจะร่วมบูชานะครับ
ตะกรุดเมตตามหานิยมหลวงพ่อพระเจ้าบุญล้านรุ่นหนึ่ง
สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
รายได้ทั้งหมดมอบให้โรงพยาบาลบึงสามัคคีนะครับ
เพื่อโรงพยาบาลสนามสู้ภัยโควิด สิบ
เก้า ครับ โอ้โหต้องสู้ทุกทางแล้วอะ
เอาตะกรุดมาไลฟ์ให้เช่าก็ยังต้องทำแบบนี้แล้วนะครับ
เพราะว่าสถานการณ์โควิดมันสะกิดทุกหย่อมย่าจริง